คุณผู้ชมคะมีชาวบ้านไปร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ว่ามีพระสงฆ์มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ลักลอบเล่นการพนันเป็นร้อยรูปเลยนะคะ
จับได้แปดรูปค่ะต้องนำไปศึกแล้วก็ส่งไป

ตำรวจนครบาลจราเข้น้อยจับพระสงฆ์แปดรูป
ซึ่งเดินบินทบาทหลอกลวงชาวบ้านยึดไพ่หนึ่งสำรับเงินสด
จีวอนปูรองเล่นไพ่เอาจีวอนมาปูรองเพื่อเล่นไพ่ค่ะคุณผู้ชม
นี่คือของกลางนะคะหลังได้รับร้องเรียนจากชาวบ้าน
ให้เข้าไปตรวจสอบว่าพระสงฆ์กลุ่มนี้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
พันตำรวจโทธนาพันธ์พดุงการรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน
สถานีตำรวจนครบาลจรเข้น้อยบอกว่า
จากการตรวจสอบพื้นที่ที่ได้รับแจ้งพบว่ามีพระสงฆ์เป็นร้อยรูปเลยค่ะคุณผู้ชม
กำลังนั่งล้อมวงลักลอบเล่นการพนัน
ตำรวจเขาแสดงตัวเข้าจับกลุ่มจับได้แปดรูป
จากการสอบปากคำพบว่าพระสงฆ์ทุกรูปเป็นคนสัญชาติกัมพูชา
ไม่มีเอกสารการอนุญาตให้เข้ามาอาศัยอยู่ในราชนาจักรไทย
ก็เลยเข้าข่ายเป็นบุคคลต่างด้าวและกระทำผิดกฎหมายด้วยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันกับพวกและเจ้ามือที่หลบหนี
เล่นการพนันเอาทรัพย์สินกันโดยผิดกฎหมาย
และเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาอยู่ในราชนาจักรไทย
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็นำพระสงฆ์ทั้งแปดรูป
ทำพิธีศึกแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปค่ะ